ไปดูโซเชียลต่างประเทศกันบ้างดีกว่า

นี่พาดหัวข่าวให้ดู น่าตกใจนะคะ
เป็นชายชาวจีนค่ะที่ติดค้างอยู่ในลิฟต์
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นาทีระทึกนะคะณ ตอนนี้เห็นไหมคะอุ๊ย

แต่ว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยเห็นเหมือนมีลำแสงขึ้นไปจากตัวเขาด้วยนิดหน่อยนะคะ

เหตุการณ์อุบัติเหตุสุดหวาดเสียวค่ะ
ชายหนุ่มชาวจีนรายนี้ติดค้างอยู่ภายในลิฟต์เพียงลำพัง

กำลังแชร์กันมากในสื่อโซเชียลของจีนนะคะ

ระบบลิฟต์เกิดขัดข้องและทำงานผิดพลาด
ที่ห้องโดยสารจะกระแทกกับชั้นบนสุด

พุ่งทะยานทะลุเพดานลิฟต์ค่ะ

เขาได้รับบาดเจ็บที่แขนแล้วก็ศีรษะ
แต่เคราะห์ดีไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
สำหรับลิฟต์ในปัจจุบันนะคะค่อนข้างพัฒนา

โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุลิฟต์ขาดก็ค่อนข้างน้อย
ยังไงก็ตามหากเกิดติดค้างอยู่ในลิฟต์
ในคลิปนี้วิธีป้องกันค่ะคุณผู้ชมคือพยายามทรงตัวไม่ให้ล้มนะคะ
จับราวในลิฟต์ให้มั่น แนบศีรษะแล้วก็ลำตัวให้ติดกับผนังลิฟต์ให้มากที่สุด
นอกจากนี้ไม่ควรยืนขาตรงนะคะแต่ว่าให้ยืนงอเข่าเล็กน้อย
เพื่อลดแรงกระแทกเมื่อลิฟต์ตกถึงพื้นนะคะ